จริงเราสองคนคุยกันตลอดเลยเรื่องหน้ากากอนามัย

แล้วค่อยซื้อแบบเรื่อย
ค่อยซื้อไว้ทีละชิ้นสองชิ้น ใช่
แต่ว่าใครที่ไม่ได้ซื้อล่วงหน้าไว้แบบเรา
พอเจอปัญหาเรื่องของการขาดแคลนหาซื้อไม่ได้เนี่ย ใช่ค่ะ

หลายคนหาต้นต่อมาจากไหนทำไมหาไม่ได้
สุดท้ายไปเจอบางคนกักตุนเอาไว้
โดยเฉพาะพนักงานร้านสะดวกซื้อ
บางคนที่นำสินค้าที่มีอยู่ในร้านเนี่ยมากักตุนไว้ซะเอง
บางคนเขาไปรอซื้อที่ร้านสะดวกซื้อไง

ใช่ ปรากฏว่าคนอย่างเราๆเนี่ยที่เป็นลูกค้าเนี่ย

เพราะพนักงานเซเว่นเองเนี่ย

ขายด้วยราคาที่โอ้โหแพงเป็นเท่าตัวเลยนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะต้นสังกัดลงดาบแล้ว

เช็คสต็อกสินค้า store partner
อย่าให้มีเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้ขึ้นมาอีก ค่ะ

ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกโซเชียล

ของพนักงานร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น

แบบบรรจุ สอง ชิ้น ห้าสิบเก้า บาท และ ห้า ชิ้น เก้าสิบเก้า บาท
โดยโพสต์ภาพหน้ากากอนามัยบรรจุซอง
มียี่ห้อเซเว่นอีเลฟเว่นประทับที่หน้าซอง
รวมทั้งหน้ากากอนามัยแบบที่นำเข้าจากต่างประเทศ

จาก ห้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทเนี่ยนะไปขาย สามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคุณ

เรียกว่าฟันกำไรแบบครึ่งต่อครึ่งเลย
เพราะว่าแบบซองสองชิ้นเนี่ยขายอยู่ที่สิบเก้าบาท
ชิ้นเนี่ยนะคะเดิมเนี่ยขายอยู่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
แล้วก็แบบนำเข้าจากต่างประเทศราคาเดิมเนี่ยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
คือเรื่องนี้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ

ถึงว่าไปทีไรทำไมไม่มีแมสขายสักครั้ง
ที่แท้พนักงานเก็บเอาไว้หมดนี่เอง
แล้วก็เรียกร้องให้ต้นสังกัดตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วย
เออทีนี้ค่ะพอมันกลายเป็นเรื่องในโลกโซเชียลมีเดีย

ก็บอกว่าตามที่มีข้อร้องเรียนเรื่องพนักงานกักตุลสินค้า

ทางบริษัทได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนแล้ว
พบว่าพนักงานได้โพสต์ขายสินค้าหน้ากากอนามัยจริง

ดำเนินการกับพนักงานคนดังกล่าวให้พ้นจากสภาพการเป็นพนักงานแล้ว
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกนะคะ
แล้วจะทำอย่างไรประชาชนตาดำอย่างเราไปซื้อก็หาไม่เจอ
จะสั่งออนไลน์เดี๋ยวก็จะเจอหลอกแบบที่จะพาไปดูต่อไปนี้เนี่ยนะคะ

เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
คือเขาเขาสั่งหน้ากากอนามัยนะคะ

ที่ร้านขายยาก็ไม่มีร้านสะดวกซื้อไม่มี
สั่งในออนไลน์มันยังพอมีอยู่

หลายหลายเพจหลายเฟสนะคะที่มีการโพสต์ขายกัน

แต่ปรากฏว่าได้กางเกงตัวนี้ มาหนึ่งตัว

กางเกงนะคะขาขายาวสีชมพูเก่าๆที่เธอได้รับ
คือเขาสั่งหน้ากากอนามัยจากแม่ค้าออนไลน์คนนึง
แล้วก็ระบุข้อความเอาไว้ด้วยบอกว่า
ขณะเกิดวิกฤตก็มักจะมีคนฉวยโอกาส
สั่งซื้อแมสได้กางเกงเก่าๆเงินน้อยไม่คุ้มกับเสียเวลา
แจ้งความเอาไว้ไว้แล้วโจรลอยนวลตามเคยนะคะ
คือเจ้าของโพสต์นี้เขาสั่งซื้อหน้ากากอนามัย
เมื่อวันที่สามมีนาคมโอน เงินจ่ายไปในสองร้อยแปดสิบบาท ค่ะ
พัสดุมาถึงอุ้ยดีใจหน้ากากอนามัยมาแล้ว
แต่เปิดมาดูปรากฏว่าในกล่องไม่ใช่หน้ากากอนามัยตามที่สั่ง
แต่ว่าเป็นกางเกงเก่าๆสภาพไม่ต่างอะไรกับผ้าคีริ้ว
ทั้งขาทั้งเก่าทีนี้เนี่ยตัวเนี้ยพอเห็นปุ๊บ
อ้าวไหนติดต่อหาหาผู้ขายซิว่าทำไมเป็นแบบนี้

ถูกต้องปิดเฟซบุ๊กหนีไปแล้วค่ะ
เธอแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สภ.เมืองเพชรบูรณ์ให้ตำรวจตามตัวมาดำเนินคดีหน่อย
เดี๋ยวจะไปหลอกคนอื่นแบบนี้อีกไม่ไหวนะคะ
ใช่คือจะให้เอามาตัดทำเป็นหน้ากากอนามัยเองก็ไม่ใช่ค่ะ

ช่วงที่บ้านเมืองมันเกิดวิกฤตอย่างนี้
ไม่อยากให้มาหลอกกันด้วยวิธีการแบบนี้
รวมถึงคนที่ไม่ได้มีหน้ากากอนามัยจริง
แล้วบางทีมาโพสต์ไว้ก่อนเพื่อเรียกลูกค้าว่ามีพร้อมส่ง
แต่พอสั่งซื้อไปแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้หน้ากากอนามัยค่ะ